ก่อนหน้านี้นะคะมีการเตือนออกมาว่า
ห้ามใช้โทรศัพท์ขณะที่ชาร์จ
แล้วก็มีกรณีเกิดขึ้นก็คือเกิดระเบิดในช่วงที่ใช้โทรศัพท์เลย

แต่ว่าวันนี้มีเหตุการณ์ที่หนุ่มคนนึง
นอนชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาโทรศัพท์นั้นไว้บนหน้าท้อง
มาตอนเช้าเนี่ยเพื่อนตื่นมาต้องการจะไปปลุกไปทำงานสุดท้าย
พบว่ากลายเป็นศพซะแล้วนะครับ
ตำรวจร่วมกันกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตภายในห้องพักแห่งหนึ่ง
ในกลุ่มอุตสาหกรรมบางวัวนะครับ หมู่ หก ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปพบนายพัศกรล้วนปานครับอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็
ชื่อว่านายพัศกรล้วนป่วนนะครับอายุยี่สิบสามปี
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนครับสภาพไม่สวมเสื้อนะครับนุ่งกางเกงขาสั้น
และพบโทรศัพท์มือถือกำลังชาร์จไฟวางไว้ที่บริเวณหน้าท้อง
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลใดคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง
เพื่อนของผู้ตายก็บอกว่าปกตินายพาสกรจะชาร์จมือถือแล้วก็วางไว้บนตัวทุกคืนแบบนี้ครับ
ตนเองก็กลัวไฟดูดจึงย้ายลงมานอนพื้นด้านล่างนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินนายพัศกรโทรศัพท์บอกแม่ว่าจะกลับไปหาที่บ้านในจังหวัดบุรีรำ
จากนั้นก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้บนตัวปกติ
ครับกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ยได้ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานแล้วก็ เรียกนายพัศกรแต่ว่าเรียกยังไงก็ไม่ตื่นครับ
จึงเข้าไปจับดูชีพจรพบว่าชีพจรไม่มีแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ขณะนี้ตำรวจก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางประกงแล้ว